จากเรื่องของมือถือมาดูในเรื่องทีวีกันบ้างครับ
ทีวีดิจิทัลณขณะนี้ก็ยังลุ้นกันอยู่นะครับ
พฤษภาคมนี้ต้องจ่ายเงินการประมูลงวดที่สามแล้ว
ทำให้ในวันนี้นักวิชาการภาคเอกชนก็มีการหารือกันว่า
จะคุยกันและหยิบเรื่องปัญหานี้เสนอต่อคอสช.
เพื่อพิจารณาก่อนจ่ายเงินรอบใหม่ครับ
นายเขมทัศน์พลเดชนะครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่
ในฐานะอุปนายกสมาคมผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล
กล่าวในงานเสวนานะครับ หัวข้อ สอง ปีทีวีดิจิทัลไทย
เดินหน้าอย่างไรให้ถึงฝั่งฝัน
โดยบอกว่าผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลนั้นเตรียมยื่นหนังสือเสนอต่อ
คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
ก่อนจะครบกำหนดการชำระเงินค่าประมูลงวดที่ สาม
วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้
เพื่อให้พิจารณาถึงปัญหาทีวีดิจิทัลที่เกิดขึ้น
ในขณะที่นายฉัตรชัยตะวันธรงค์นะครับ
เชื่อว่าถ้ากศธชเปิดเงื่อนไขให้คืนใบอนุญาตทีวีดิจิทัล
จะมีบางช่องคืนอะอย่างแน่นอนครับ
เพราะกศธชมีเงื่อนไขอย่างเข้มงวด
ทำให้การประกอบกิจการมีอุปสรรคเกิดขึ้น
จึงอยากให้ทบทวนแผนแม่บทด้วยนะครับ
เช่นเดียวกันกับนายไทม์เชื้อสถาปนสิริ
นักวิชาการสื่อสารมวลชนที่เสนอให้กสทช.
ปรับเงื่อนไขการถือครองใบอนุญาตทีวีดิจิทัลครับ
เพราะทีวีดิจิทัลนั้นเข้าสู่ภาวะฟองสบู่แตกในปีที่ สาม
จากปัญหาการดำเนินงานของกสทช.
ขณะที่นางสาวสุพิญญากลางนรงค์นะครับ
กรรมการกสทชยอมรับว่าที่ผ่านมา
ก็มีอุปสรรคในการเปลี่ยนผ่านสู่ทีวีดิจิทัลหลายด้านครับ
เช่นการแจกคูปองที่ล่าช้าสัญญาณโครงข่าย

แต่จะพยายามแก้ไขให้เสร็จสิ้นใน สอง ปีนี้นะครับ